ข่าวสารในต่างประเทศในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา
มีแต่ประเด็นข่าวที่น่าสนใจทั้งนั้นเลย
โดยเฉพาะเรื่องของการเมืองในพม่านะครับ
เพราะว่ารัฐบาลพลเรือนชุดใหม่ของพม่าก็เริ่มปฏิบัติหน้าที่แล้ว
ขณะที่ทางด้านของทะเลจีนใต้สถานการณ์เริ่มตึงเครียดขึ้น
เพราะว่าทางมาเลเซียเองระบุว่าเรือประมงจีนกว่าร้อยลำ
เข้ามาหาปลาในน่านน้ำของมาเลเซียอย่างไม่ถูกต้อง
ติดตามสรุปข่าวเด่นในรอบสัปดาห์กับข่าวต่างประเทศกันครับ
รัฐบาลใหม่ภายใต้การนำของนายถิ่นจอ
ประธานาธิบดีพลเรือนคนแรกของพม่าในรอบกว่า ห้าสิบ ปี

หลังบรรดารัฐมนตรีเข้าพิธีสาบานตนเมื่อวันพุธที่ผ่านมา
รัฐบาลชุดใหม่ปรับลดกระทรวงจาก สามสิบหก กระทรวงให้เหลือเพียง ยี่สิบเอ็ด กระทรวง
และลดจำนวนรัฐมนตรีเหลือเพียง สิบแปด คน
โดยมีนางองซานซูจีเป็นรัฐมนตรีคุมสี่กระทรวงสำคัญ
นอกจากนี้รัฐบาลยังผลักดันร่างกฎหมายล่าสุด
แต่งตั้งให้เธอเป็นที่ปรึกษาแห่งรัฐ
โดยมีหน้าที่ครอบคลุมการทำงานไม่ต่างจากการเป็นนายกรัฐมนตรี
ซึ่งรัฐบาลพม่าไม่เคยมีตำแหน่งนี้มาก่อน
แสดงความกังวลต่อรายงานที่ระบุว่า มีเรือประมงจีนร้อยลำรุกล้ำเข้ามาหาปลาในน่านน้ำของมาเลเซียในทะเลจีนใต้เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ขณะที่โฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนแถลงตอบโต้ว่าไม่มีการรุกล้ำน่านน้ำมาเลเซีย
แต่เรือประมงเหล่านั้นออกหาปลาในพื้นที่ดังกล่าวเป็นประจำทุกปี
เหตุการณ์นี้คล้ายกับกรณีที่เรือประมงจีนลุกล้ำน่านน้ำอินโดนีเซียเมื่อสัปดาห์ก่อน
จนทำให้อินโดนีเซียจับกลุ่มลูกเรือประมงจีนไว้
โดยทางการจีนยืนยันเช่นเดียวกันว่า เรือประมงไม่ได้รุกล้ำน่านน้ำของอินโดนีเซียแต่อย่างใด
คณะกรรมการการเลือกตั้งฟิลิปปินส์แถลงข่าวยืนยันจะไม่มีการบล็อกสัญญาณโทรทัศน์และวิทยุ
หรือยกเลิกการออกอากาศการชกมวยของแมนนี่ปาเกียว กับทิโมธีแบรดลีย์ในวันที่ เก้า เมษายนนี้
เพราะแม้จะมีการร้องเรียนจากผู้สมัครสมาชิกวุฒิสภาคนอื่นๆ ว่าการถ่ายทอดสดจะทำให้ปาเกียวได้เปรียบ
แต่กรกตระบุว่ายังไม่มีใครเขียนเรื่องร้องเรียนตามกระบวนการ
ด้านทนายความของปาเกียวส่งจดหมายถึงกรกตระบุว่า
ปาเกียวจะใช้เวลาไม่เกินโควต้าที่ได้รับอนุญาต ที่ให้ผู้สมัครรณรงค์หาเสียงทางวิทยุได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ นาทีต่อหนึ่งสถานี
และโทรทัศน์อีก หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีต่อ หนึ่ง สถานี
พิพิธภัณฑ์ศิลปะเดนเวอร์ของสหรัฐอเมริกาคืนรูปสลักหินพระรามความสูง หนึ่งเมตรหกสิบเซนติเมตรให้รัฐบาลกัมพูชา
หลังพิสูจน์ได้ว่าโบราณวัตถุดังกล่าว ถูกลักลอบออกนอกประเทศอย่างผิดกฎหมาย ในช่วงสงครามกลางเมืองกัมพูชาราว สามสิบ ปีก่อน
โดยพิธีส่งมอบวัตถุโบราณจัดขึ้นวันจันทร์ที่ผ่านมา หลังรูปสลักถูกส่งมาถึงกัมพูชาตั้งแต่ปลายเดือนที่แล้ว
พิพิธภัณฑ์ศิลปะเดนเวอร์ระบุว่าซื้อรูปสลักหินนี้มาจากแกลเลอรี่ในนครนิวยอร์กเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า หลังอนุสัญญาว่าด้วยวิธีการห้ามและป้องกันการนำเข้าส่งออก และโอนกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินทางวัฒนธรรม โดยมิชอบด้วยกฎหมายของยูเนสโก ปี สองพันห้า
ปิดท้ายกันที่เหตุระทึกเครื่องบินสายการบินอียิปต์แอร์เที่ยวบินที่ หนึ่งแปดหนึ่ง ที่ขอลงจอดฉุกเฉินที่สนามบินที่ประเทศไซปรัส หลังถูกคนร้ายจี้เครื่องบิน โดยขู่ว่ามีเข็มขัดระเบิดเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา
โดยหลังจากเจ้าหน้าที่ใช้เวลาเจรจานานหลายชั่วโมง สุดท้ายกลายเป็นว่าชายชาวอียิปต์ที่ก่อเหตุไม่มีระเบิดใดๆ และเหตุจี้เครื่องบินดังกล่าวเป็นเรื่องส่วนตัวไม่เกี่ยวข้องกับการก่อการร้าย ซึ่งผู้ก่อเหตุยอมมอบตัวและถูกควบคุมตัวไปดำเนินคดี ขณะที่ผู้โดยสารและลูกเรือทุกคนปลอดภัย